ช่วงนี้เรื่องของของกินเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูเมนูยอดนิยมของชาวอีสานในช่วงหน้าหนาวแบบนี้

อีหลีก็คืออร่อยบอก

ใช่เหรอคืออร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยจริงแล้วก็เป็นเมนูที่ยอดฮิตมากแมงมัน

นี่ดักจับแมลงกัน

นี่แหละครับในช่วงหน้าหนาวหลังจากชาวนาทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเสร็จแล้วนะครับ
ก็จะพบว่าแมลงต่างโดยเฉพาะแมงมันข้าว
หรือที่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าแมงมัน

นี่ต้องสำเนียงแบบน้องดาวของผมนี่แหละนะครับ
เป็นแมลงจำพวกตั๊กกะแตหนวดยาวแหละ
เขาชอบบินไงไปหาหลอดไฟนีออนในช่วงกลางคืน
ชาวบ้านในจังหวัดสุรินนะครับก็พากันทำอุปกรณ์ดักล่อแมลงครับ
แล้วก็นำถังกระมังนั้นนะครับไปวางเอาไว้ด้านล่าง

แล้วก็เปิดไฟนีออนเอาไว้ข้างบนโดยมีสังกษีกั้นมันเอาไว้
พอถึงเวลาพวกแมงมันเนี่ยนะแมงมันข้าวมันก็จะบินไปที่ไฟนีออน
ชนสังกษีดังปั้งมึนตุ๊บหลวงหลงตับ

ถูกต้องหล่นลงไปในสังกษีนะครับ
เพราะว่ามันก็มึนงงไงไปเจอกับสังกษีเข้า
ได้มาแล้วทำยังไง เอามาคั่วเอามาทอด
นี่ หน้าตาแบบนี้นึกว่าเฟรนช์ฟรายครับ
แต่น่าทานแต่น่าทานไม่แพ้กันอ่า

อร่อยเค็มมัน
คล้ายกับถั่วคั่วอะไรพวกนี้แหละมั้งผมว่านะ

อย่างเช่นพวกซีองซีอิ๊วโรยกลงโรยเกลือ

แล้วก็ในช่วงนี้เขาบอกว่าจับได้เยอะมาก

จับได้เยอะแล้วที่สำคัญพอจับได้แล้วเนี่ย

สร้างรายได้ให้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ถ้าจะไปขายเนี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ราคาดีเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท

เพราะว่าปกติได้ชอบทานแมลงทอดอยู่แล้ว

กินรถด่วน รถด่วนขบวนสุดท้าย

ใส่ซีอิ๊วนะโรยแล้วก็พริกไทยนิดนึง

ใครที่เคยทานนะคะส่งมาบอกกันหน่อยว่ารสชาติเขาเป็นแบบไหนแม่งมั่น